ช่วงนี้มาติดตามเรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำสองลำของกองทัพเรือมูลค่ากว่า สองหมื่นสองพัน ล้านบาทกันหน่อย
คือต้องบอกว่าขึ้นแฮชแท็กยอดนิยมติดเทรนด์ใน Twitter แล้วก็เป็นเรื่องที่คนถามถึงพูดถึงกันเยอะ
แล้วก็รอฟังกันอยู่หลายคนรออยู่นานแล้วล่ะว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงนะ

เพราะว่าเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีนะฮะคนในประเทศเองก็ปากท้องก็สำคัญมากเหมือนกัน
รัฐระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีนว่ามีพิรุษ
ในการลงนามอาจจะผิดกฎหมายแทนที่

ระเบียบในสัญญาแต่กลับเป็นพลเรือเอก
ลือชัยรุดดิตผู้บัญชาการทหารเรือ
ซึ่งในขณะนั้นเป็นเสนาธิการทหารเรือไปลงนามสัญญาเอง
โดยไม่มีหนังสือมอบอำนาจจากคอรมอ
ส่วนบุคคลที่ลงในสัญญาจากจีนเองก็ไม่ใช่คนของรัฐบาลจีน
ทำให้สัญญานี้เป็นโมคะได้
อันนี้เป็นการแถลงข่าวของพักเพื่อไทยเมื่อวานทีนี้
ทางด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีโต้กลับทันทีครับ
ยืนยันว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำไม่โมคะแน่นอน
พร้อมกับปฏิเสธว่าตนเองไม่ใช่นายพลปปาที่ล็อบบี้
คณะกรรมธิการครุพันธ์อนุมัติจัดซื้อเรือดำน้ำ
เพราะว่ามันเป็นอำนาจการพิจารณาเป็นของคณะกรรมธิการงบประมาณ
นะครับทีนี้พอเป็นข่าวเป็นแฮสแท็กสังคมออนไลน์กำลังโจมตี

กองทัพเรือต้องแน่นอนตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจง

มีการตั้งคำถามเยอะเพราะว่าใช้งบประมาณมากมาย
แล้วก็มีการโชว์เอกสารในการจัดซื้อเรือดำน้ำสองลำ
วงเงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
โดยพลเรือเอกอิทธิพรมาสเกษมครับ
นาธิการทหารเรือเปิดเผยว่า
กรรมธิการบางคนที่ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนก่อนหน้านี้

ยืนยันเรือดำน้ำเป็นยุทธปกรณ์ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์
จึงมีนโยบายในการจัดหาเรือดำน้ำทั้งหมดสามลำนะฮะ
โดยลำแรกจัดซื้อไปแล้วงบประมาณปี สองพันห้า
ตั้งแต่กองทัพเรือจัดหาเรือดำน้ำมักจะถูกโยง

เช่นเดียวกันกับพลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ

เรื่องนี้นะมันเป็นเพียงการเมืองที่เอายุทธปกรณ์ของกองทัพไปเป็นเครื่องมือ
ดังนั้นขออย่ายอมให้นักการเมืองเอาเรื่องนี้
ไปสร้างความเดือบร้อนให้กับประเทศ

วงเงินงบประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทนั้น
ไม่ได้ถูกใช้ในครั้งเดียวเป็นก้อนเดียว
แต่เป็นการชำระตามวงรอบ
อีก หก ปีข้างหน้าก็คือไปถึงนู่นนะฮะปี สองพันห้า
ถึงจะได้รับเรือดำน้ำมานะครับ

สื่อมวลชนทุกสำนักเลยนะฮะไปฟัง
แล้วก็มีสอสอของพักเก้าไกลไปร่วมติดตามด้วย
แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนว่าจะชะลอตาม
ที่ทางด้านของพักเพื่อไทยเขาเสนอไปหรือเปล่า

ปากท้องของประชาชนก็ยังเดือดร้อนอยู่

ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะคุณผู้ชม